เอาละครับคุณผู้ชมครับมาดูความเคลื่อนไหว
กรณีของคดีการยุบพักไทยรักษาชาติ
วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับตุลาการสารรัฐธรรมนูญ
จะมีการประชุมเพื่อพิจารณาคำร้องของกรกต.
ยื่นคำร้องขอให้สารรัฐธรรมนูล
วินิจฉัยยุบพักไทยรักษาชาติเป็นนัดแรก
จากการกระทำผิดมาตรา เก้าสิบสอง ที่กระทำการอันเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบ
ประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขจากการเสนอแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคไทยรักษาชาติ

พันธ์ตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาเลขาธิการกรกต.
ได้นำเอกสารไปยื่นต่อสารรัฐธรรมนูลด้วยตัวเอง
เพื่อให้เหตุผลชี้แจงเพิ่มเติม

แก้ข้อกล่าวหาคัดค้านการดำเนินการของกรกต.
ที่ไม่พิจารณาคดีไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
และไม่มีการสืบสวนสอบสวน
ก่อนมีมติส่งให้แก่สารรัฐธรรมนูล

ได้ดำเนินการไปตามกระบวนการของกฎหมายทุกขั้นตอน

ว่าสารรัฐธรรมนูญจะลงมติวินิจฉัยได้ทันทีหรือไม่
และหากที่ประชุมคณะตุลาการเห็นว่า

สารอาจจะสั่งให้มีการไต่สวนคู่กรณีต่อไปนะครับ
ขณะที่ความเคลื่อนไหวที่สามรัฐธรรมนูลในช่วงเช้า
ผู้สมัครสอสอของภักดิ์ไทยรักษาชาติ

เข้ายื่นหนังสือต่อสารรัฐธรรมนูล
เพื่อเป็นผู้ร้องร่วมกับพัก
เพราะหากศาลจะตัดสินยุบพัก
สมัครสอสอก็จะได้รับผลกระทบด้วย
จึงต้องมายื่นหนังสือเพื่อเป็นการรักษาสิทธิ์ด้วยนะครับ